อย่างนี้มีปืนนะน้องไหวเหรอ

เฮ้ยน้องพี่มีปืนนะน้องไหวเหรอ
ผู้หญิงก็ตกใจเอ้ามีปืนแล้วจะวิ่งมาทำไมอะอะไรนี่ยัง

ตำรวจก็ไปตรวจสอบนะฮะคุมตัวนายมหาสวัสดิ์ตีชื่นอายุ สี่สิบแปด ปีเมาและเพี้ยนครับ
เขาไปก่อเหตุในสำนักงานประสานงานของพักอนาคตใหม่ชัยนาฏสุดท้ายก็โดนจับไปโรงพักไปสอบสวน
นายคนนี้เขาก่อเหตุไปซื้อเบียร์มานั่งกินนึกสนุกขึ้นมา เดินไปหยิบปืน แต่มันเป็นปืนเด็กเล่นของหลาน
เหน็บปืนไปจากบ้านใช่ไหมเดินไปที่สำนักงานของพรรคอนาคตใหม่ไปดื่มเบียร์ต่อไปมีอารมณ์สนุกสนานกันไป
แล้วเขาบอกว่าเฮ้ยผมไม่ได้มีเจตนาจะข่มขู่แค่คิดแบบมันเท่ดี อะไรเท่
เรื่องไหนเนี่ยพูดชื่อเรื่องมาสิ นี่ก็เนี่ยยังยิ้มอยู่เนี่ยเออเมาแล้วเพี้ยนนะฮะ

ผมชอบผมก็เลยเข้าไปแล้วมันเท่ดี

เอาไปฟังเสียงของนายคนนี้หน่อย

เอาหลังทำการสอบสวนเสร็จตำรวจก็ไม่ได้ดำเนินคดีอะไร
ก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครแค่ตักเตือนไป
อย่าทำแบบนี้อีกอย่าไปทำให้คนเขาตกใจกลัว
ปืนก็ของปลอมของหลานก็เอาไปเล่นซะอย่าไปข่มขู่ใคร
แล้วก็กำชับว่าถ้าทำคราวหน้านะเข้าห้องขังแน่นอน นะครับ